ครูชนละทีทานทองจำได้ไหมคะคดีที่เคยแบบว่าทิ้งภรรยาครูปุ้มเนี่ยค่ะ คนที่ดูแลขับรถอายุ ยี่สิบเก้า นะ
แต่ว่าน้องเกดเนี่ยอายุยี่สิบเก้าเมียอยู่ยังไม่ยาอายุห้าสิบกว่า
ก็สรุปไปเจอล่าสุดในงานเมื่อวานนี้แถลงคอนเสิร์ตหลังจากที่หายไปค่ะ
คุณโชธีบอกว่าไม่อยากจะพูดเรื่องนี้แล้วนะคะแต่ว่าแกยืนยันว่าเตะปี๊บดัง
ที่สำคัญไม่ได้โดนของอย่างที่เมาส์ด้วยนะจ๊ะไปฟังครูชนละทีกันเลยค่ะ
นี่คุณเกดก็มา โอ้ยหายห่วงนะหายห่วงหมดกังวลไม่

แบบนี้ที่หลายคนสงสัยว่าโดนของก็ไม่จริงอ่ะดิคะ
ก็ไม่ว่าอะไร อย่างนี้ที่หลายคนสงสัยว่าโดนของก็ไม่จริงอะสิคะ โอ้ยเลอะเทอะ อะไรอะเราไม่ใช่เขมรนี่
อะไรของอะไรผมไม่เข้าใจวันที่สองวันที่สอง

เจอกันเนาะ ได้รู้ความจริงกันเลย วันที่ สอง กรกฎาคมขึ้นศาลที่จังหวัดกาญจนบุรีตามติดกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ